มาดูอีกคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลเป็นภาพที่สะเทือนใจ
เพราะว่าแม่กอดลูกเอาไว้เป็นลูกวัยสามขวบที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็พยายามเรียกลูกตลอดเวลาเลยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันค่ะ
เนี่ยค่ะคุณแม่ก็ร้องไห้นะคะโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเนี่ยถ่ายคลิปนี้ไว้
ขณะที่แม่กำลังกอดลูกสาววัยสามขวบคือนอนแบบไม่ได้สติแล้วค่ะ
และชาวบ้านก็ช่วยกันพาไปส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายสองโมงครึ่งของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะคะ
จุดที่เกิดเหตุคือถนนสายบ้านหนองสองตอนที่ตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เพราะว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีทั้งรถเก๋งนะสีขาวรถเก๋งสีดำอยู่ในสภาพที่พังเสียหาย
แล้วใกล้ๆกันเนี่ยมีรถบรรทุกที่พลิกคว่ำอยู่สับปะรดต่างๆตกเกลื่อนถนนเลยค่ะคุณผู้ชม
ส่วนคนขับรถเก๋งสีดำเป็นทหาร
พอสอบถามปุ๊บเขาก็บอกว่าเขางง

แต่จากการสอบถามคนขับรถบรรทุกนะคะ
ก็มีอาการบาดเจ็บเหมือนกันเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนที่เขากำลังขับรถบรรทุกเนี่ย

จู่มีรถเก๋งสีดำข้ามเลนมาชน

หลังจากนั้นรถเก๋งสีดำที่มีทหารขับเนี่ยนะ
ไปชนต่อรถเก๋งสีขาว
ซึ่งรถเก๋งสีขาวมีสองแม่ลูก
แม่กับลูกวัยสามขวบอยู่ในรถ

ค่ะ
แล้วช่วงที่เกิดเหตุคือเขามาไงเขา เขาคว่ำเลนมาชนพี่
แล้วรถเก่งเป็นยังไงรถเก่งสีขาวอะ ก็คงจะตามกัน
ตามตูดผมมา ตามตูดมาโอ้
ตามตูดพี่มาแล้วก็โดนชนด้วยหรือไงหรือว่าเขาหัก
คือช่วงที่เกิดเหตุพี่เห็นเขาพุ่งเข้ามาหาเราแล้วใช่ไหม
แล้วเขาชนกับพี่ไหมไม่ได้ชนชนใช่ไหม
แล้วพี่ก็หักหลบเลยลงเป็นอย่างนี้ ไม่ได้หักหลบชนผมสะบัดเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคนขับรถบรรทุกก็เล่าเหตุการณ์

ทีนี้พอคลิปนี้แชร์ออกไป
คนก็ให้กำลังใจผู้เป็นแม่

คือบอกว่าขอให้น้องปลอดภัยเถอะอย่าให้น้องเป็นอะไรเลย
ทีนี้เราก็อยากทราบอาการของน้อง
น่าจะเป็นญาติกับคุณแม่
โพสต์บอกว่าปฏิหารมาแล้ว
อัปเดตอาการน้องเพ้นน้องเพ้นคือน้องวัยสามขวบนะคะ

สมองกระโหลกที่แตกออกจากกัน
เริ่มผสานตัวแล้วคุณแล้วหมอบอกว่าน้องยังเด็ก

ถ้าสมมุติเกิดผ่านช่วง สี่ห้า วันนี้ไปได้น้องจะรอด
ดูคุณผู้ชมเป็นช็อตที่อุ้มขึ้นมา
แล้วก็จะรีบนำตัวน้องไปโรงพยาบาลนะคะ
โดยในเฟซบุ๊กบอกด้วยบอกว่าถ้าเกิดว่าน้องฟื้นขึ้นมา
น้องอาจจะพัฒนาการอาจจะช้ากว่าเด็กคนอื่น
เมื่อวานนี้ดูจากสภาพรถแบบนี้แล้วไม่มีความหวังเลย
แต่ว่าตอนนี้ครอบครัวมีความหวังมากขึ้นแล้ว
น้องมีโอกาสรอดนะคะตื่นขึ้นมาเร็วนะหนูเพ้น
เดี๋ยวตาคิดจะพาไปเที่ยวสวนน้ำ
คิดคือคนที่โพสต์นั่นเองนะคะ
ได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้อง
ขอให้อาการของน้องเพ้นดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะครับ